หนังเรื่องนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้จบแบบ happy ending
แต่มันเป็นการแยกทางด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ
นี่ไงแล้วต่อหน้าสาธารณชนก็แถลงข่าวเท่นะ
แต่ลับหลังด่ากันตาย เจ็บจนเจียนตายไม่อยากร้องให้ใครเห็น สิ่งที่เราเป็นผ่านมา
คืออะไร ไม่อยากร้องขอ จะไม่ง้อเธออีกต่อไป แม้จะเจ็บเจียนตายจะยังก้าวไป ก้าวให้ไกลกว่าเดิม วันนี้ไม่มี
โอ้โหเอาเปิดเพลงคอไปเรื่อยๆฮะ สร้างบรรยากาศทางการเมืองหรือความ
รักดี เออนั่นสิฮะเป็นเพลงรักในรอบ ค่ะอันนี้เป็นเพลงรักอกหักหรือเปล่า
ห้า ปีของคุณเสกโลโซนะฮะแน่นอนเราก็รู้อยู่ว่าคุณเสกโลโซแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อ
ท้อนเรื่องการเมือง ใช่ค่ะแล้วช่วงหลังๆเนี่ยก็

ฟังแล้วรู้สึกมันเศร้าโดนใจตามสไตล์พี่เสก
แต่เพลงเขา เพลงเพราะจริงในรอบห้าปีใช่

ท่อนฮุกนี่หลายคนนะคะบอกว่าโอ้โหมันฟังแล้วมันเจ็บจี๊ด
นั่นก็คือแม้จะเจ็บจนเจียนตายแต่ยังก้าวไปก้าวให้ไกลกว่าเดิม
นี่แหละท่อนฮุกท่อนนี้นะคะ คล้องกับชื่อของพรรคเลยนะ
แปลกแต่ก็คงสื่อถึงการเมืองนั่นแหละค่ะหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะ
พี่เสกก็โพสต์คลิปนี้เอาไว้คุณคนเข้าไปดูถล่มทลาย
แล้วก็พยายามหัดร้องเพลงนี้กันที่สำคัญยอดแชร์ไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ก็เลยมีคนไปพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้จำได้ไหม
คุณพี่เสกโลโซเนี่ยเขาเคยมอบเพลงให้คุณพิทาคือรอยยิ้มนักสู้
แล้วสำหรับคุณทักษิณเนี่ยหลังจากที่บอกว่าจะกลับมาเมืองไทยใช่ไหม
ก็เลยไปมอบเพลงเพลงหนึ่งให้คุณทักษิณด้วยบอกว่านานเท่าไหร่ก็รอ

นี่รักทั้งสองบอบช้ำไหม
เออนะฮะก็เลยเป็นเพลงแบบอกหักอกหักหน่อยนะฮะ